ออกสลากงวดที่ผ่านมาใครถูกรางวัลที่หนึ่งก็นับถือใจจริงจริง
ใครนะช่างซื้อเลขแบบนี้

เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหนองฮี

ถูกจริงด้วยนี่ยืนอิ่มแปดกันรอบหัว
ซื้องวดที่ผ่านมานี่แหละเขารับทรัพย์ไปเบาหกล้านบาท
พี่ไกรสอนเล่าให้ฟังอ๋อเขาฝันเขาฝัน

เออ เออแล้วลอกเป็นขุยแล้วมั้ง

โบราณนี่ใครเนี่ยโบราณเชื่อว่าหากฝันแบบนี้จะได้รับเงินครับ
ไกรสอนก็เลยตีความฝันเป็นตัวเลขศูนย์สองแล้วก็เลือกซื้อสลาก
พี่จะแบ่งให้ผมไหมอ๋อไม่ละดอมไม่ละพี่ไกรสอนจะเอาไปใช้หนี้ครับ ยังมีภาระอยู่แล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัว ค่ะ
แล้วก็แบ่งให้คุณพ่อคุณแม่ดี
อีกส่วนจะเก็บไว้เป็นทุนในการทำกิจการเล็กน้อย
แล้วก็รับอ๋อเขารับจ้างสกรีนเสื้อผ้าด้วย

ข่าวเช้าหัวเขียวรอทำเสื้อตัวใหม่อยู่

การทำบุญหลังถูกสลากก็ทำบุญแจกพวกเราครับพี่
พี่ไกรสอนจะได้รวยเฮง
ปังแล้วคือเขาบอกไงว่าถ้าเกิดว่าแบบคันมือจะรับทรัพย์จะ
เมื่อกี้ร้อยเอ็ดคุณผู้ชมที่ชัยภูมิก็มีเหมือนกันค่ะ
อำเภอหนองแวงครับพี่เกศร อายุห้าสิบหกปีนะ
ก็ถูกสองใบรางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้านบาทครับ
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะเมื่อกี้พี่ไกรสอนอันนี้พี่เกสรนะ
คนละคนกันคนละครอบครัวกัน
พี่เกษรเนี่ยบอกว่าลูกชายเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนซื้อลอตเตอรี่
แล้วก็มาเอาให้เธอเนี่ยเก็บไว้แต่ลูกชายยังมาไม่ถึงบ้าน
เพราะทำงานก่อสร้างอยู่ในตัวเมืองก่อนนั้นเนี่ยอ๋อโอ้โห
อะไรอะไร อ่า โอ ลูกของพี่เกสรน่ะ โดนโกงค่าแรง เหลือเงิน้ ติดตัวพันบาท
อย่าบอกนะว่าเอาตังค์พันนั้นมาต่อจะต่อทุนอะ
คือไม่รู้จะยังไงแล้วอะพี่น้ำแข็งฮะเหลือ แค่พันบาทอะเสี่ยงโชคแล้วกันเว้ย อา
ซื้อลอตเตอรี่มากะว่าลุ้นโชคปรากฏถูกครับสองใบสิบสองล้านครับ
แล้วพี่เกศรอันนี้ไม่แน่ใจว่า โอ้โหส่งสัญญาณไปถึงสาวๆโสดๆหรือเปล่า
เธอบอกว่าอยากอุ้มหลานแล้ว อยากอุ้มหลานแล้ว ตายแล้ว
แล้วลูกชายก็โสดซะด้วย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะมีสาวๆมารอต่อแถวอยู่หน้าบ้า
หนองแวงชัยภูมิไปได้เลยครับกับหนองฮีร้อยเอ็ดนะข่าวแรกครับ แม่แต่ว่า แม่
สามสิบ วันนี้วันที่เท่าไหร่ หนึ่ง พี่เหลือสองร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ว่า สามสิบ หนึ่ง สองสอง สองละสองละ
ดอมกับน้ำแข็งกันแล้วกันนะ เออทั้งเดือนทั้งเดือนเลยนะ นี่เพิ่งต้น
ไหนว่าเตือนทุกวันบอกเบาได้เบา